ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะหลายคนก็เห็นภาพนะคะที่ปรากฏออกมาแล้วตกอกตกใจ
กรณีที่อยู่บนทางด่วนมีรถชนท้ายแล้วมีคนหล่นลงมาจากทางด่วนนะคะคน
คนนั้นเสียชีวิตไปดูที่ศพเนี่ยปรากฏว่าไปเจอยาบ้าสองพันเมตรนะคะ
แล้วก็ไอซ์อีกจำนวนหนึ่งที่ศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
ทางภูมิกับสถานีหัวหมากบอกว่าไม่ใช่การขับรถไล่ล่า

แต่ว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทค่ะ
เนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันไปเยอะมากทีเดียวนะคะ

บนทางด่วนแล้วรถคันสีดำก็ฉลับไปนะคะ
เกิดการชนขึ้นไปจนทำให้มีคนตกลงไปเสียชีวิต
อยู่ริมถนนพระรามเก้าช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ไปตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตคือนายสุนทรอุบลรัฐ
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมพบยาบ้าหนึ่งมัดใหญ่ค่ะ
มีสองพันเมตรมีไอซ์นะคะใส่ถุงซิปล็อกขนาดเล็กสองถุง
มีเงินสดอีกจำนวนนึงอยู่ในกระเป๋าคาดอกของเขานะคะ
ส่วนคนขับรถคันสีดำคู่กรณีคือนายธีรวิทย์ค่ะ
ศีรษะแตกบาดเจ็บที่ขาก็ส่งตัวไปรักษานะคะ
วันนี้เนี่ยพันตำรวจเอกวิชัยนรงค์ผู้กำกับการสถานีตำรวจหัวหมาก
ได้เปิดเผยค่ะบอกว่าไม่ใช่การขับรถไล่ล่าจับกลุ่มยาเสพติด
แต่เป็นอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นก็จะต้องเร่งสอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะคะ
ที่ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวศศรีนครินทร์
รวมถึงขยายผลเรื่องยาเสพติดไปตรวจสอบประวัติอาทยากร
และหมายจับคดียาเสพติดด้วยนะคะว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
เนี่ยค่ะ ใช่ น่ากลัวจริงนะ

ประเด็นมันคือว่าคนที่เสียชีวิตมียาเสพติดอยู่ในตัวด้วยนะ
ก็เลยมีการเชื่อมโยงกันไปว่ามันมาจากมันมาจากสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
เขาเล่าว่าเข้าไปช่วยคนบาดเจ็บจากรถยนต์คันสีขาว
แล้วก็คนขับรถยนต์คันสีดำที่มีอาการแน่นหน้าอกจากแรงกระแทก
แล้วก็ลงไปช่วยนายสุนทรที่ตกจากทางด่วนเสียชีวิตนี่แหละ
ตอนแรกไม่ทราบว่ามีคนตกจากทางด่วน
ส่วนยาเสพติดที่ตำรวจค้นเจอตอนไปค้นเจอเนี่ยนะคะ
ไปเจอตอนที่เขาจะไปหาว่าคนเสียชีวิตเป็นใคร
จะไปหาบัตรประชาชนก็เลยไปเจอยาเสพติดค่ะ
ก็คือจอดอยู่ไหลทางเลย
ส่วนรถเก่งคันสีดำก็เหมือนกับ
ขับรถเบนไปหาเขา
คือตามภาพ ครับ

รถที่ชนก็ด้านหน้าเสียหายยับเหมือนกันนะครับ

อย่างเดียวฮะก็ที่ที่ตอนแรกที่ไปเจอ
ก็คือคนเจ็บอยู่ข้างบนหมดเลย
ส่วนผู้เสียชีวิตนี้ยังไม่ทราบด้วยว่ามี

ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบในพื้นที่
ทางด่วนที่เขาตกลงมาเนี่ยสูงเจ็ดเมตรนะคะ
ตกลงมาแล้วก็มาฟาดกับทางลงทางด่วนอีกฝั่งหนึ่ง
ตรงนั้นสูงสี่เมตรห้าสิบเซน
แล้วก็ไปกระแทกกับพื้นนะคะตกลงที่ทางเท้าริมถนนตรงนั้นไม่มีบ้านคน
ซึ่งล่าสุดญาติก็มารับศพนะคะประสานญาติมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะ